สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกียรติสมนะครับ
เที่ยงวันนี้เริ่มกันที่ความสำเร็จของทัพนักยกน้ำหนักไทยนะครับ
ในการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์โลกที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
แข่งกันไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับ

ทีมไทยส่งสองนักกีฬาลงแข่งขันก็คือ
พิตาธนสารเจ้าของเหรียญทองในรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมนะครับ

ผลปรากฏว่าน้องแนนโสพิตากวาดมาได้ สาม เหรียญทอง
โดยทำสถิติท่าสแนชยกได้ เก้าสิบหก กิโลกรัม
และน้ำหนักรวมสองร้อยสิบกิโลกรัม

และน้ำหนักรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กิโลกรัม
หลังการแข่งขันน้องแนนถึงกับหลังน้ำตานะครับ

และรู้สึกดีใจที่ทำได้ตามเป้าที่วางเอาไว้

ไฟล์สุกัญญาศรีสุราชเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกครั้งล่าสุด
และเหรียญเงินกีฬามหาวิทยาลัยโลก สองพันสิบ

ก็มีโอกาสที่จะคว้าเหรียญรางวัลเพิ่มเติมให้กับทัพยกน้ำหนักไทยครับ